คุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยครบห้าวันนะฮะ
ที่ปกับโรเบิร์ตสองโยคีต้องมารายงานตัวกับตำรวจสพเมืองนนทบุรี

คือคดีนี้คนบนเรือห้าคนถูกแจ้งข้อหาอยู่สองคนนะครับ
นี่เป็นภาพล่าสุดเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้นะฮะ
คือวันนี้เข้ามาเช้ามืดเลยสังคมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ
มานอกเวลาราชการแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมมารายงานตัวกับพนักงานสอบสวน
ถ้าเป็นคนทั่วไปจะจะได้แบบนี้หรือเปล่า
ตำรวจจะอำนวยความสะดวกให้แบบนี้หรือเปล่า
นี่นะฮะเดี๋ยวเรามีคำตอบให้นะฮะเราถามตำรวจแล้วนะครับ
กับโรเบิร์ตภัยบูรตรีกาญจนานันต์คนที่ขับเรือในช่วงเวลานั้น
ที่คุณตังโมตกเรือ มาที่สพเมืองนนทบุรีมาตั้งแต่เช้ามืดนะฮะ
ในชุดบวชพรามแบบนี้นะครับมารายงานตัวทุกห้าวันนะครับ
คดีนี้มีพันตำรวจโทสมุทรเกรดยารองภูมิกับการสพเมืองนนทบุรี
เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนนะครับวันนี้เป็นการมารายงานตัวครั้งที่สองนะฮะ
ใช้เวลารายงานตัวอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง จากนั้นก็เดินทางออกไปจากโรงพักนะครับ
ตามรายงานบอกว่าก็กลับไปปฏิบัติธรรมต่อที่พุทธสถานวิโมกศิวาลัยที่สวนพึ่งราชบุรีนะฮะ
ก็เลยไม่ทันได้เจอบรรดาสื่อมวลชนที่แม่กะจะมาถามอะไรเพิ่มเติมซะหน่อย

บอกโอ้โหนี่อำนวยความสะดวกกันเกินไปหรือเปล่า
รายงานตัวตั้งแต่เช้ามืดแบบนี้ก็ได้ใช่ไหม
ถ้าเกิดสมมุติถ้าเป็นประชาชนทั่วไปบอกไม่ว่างจะมาตอนนี้
พี่เขาจะมาให้หรือเปล่าสำหรับพนักงานสอบสวนอะไรประมาณอย่างนี้
ท่านผู้ชมครับเราก็เลยถามไปยัง
พันธุ์ตำรวจเอกจตุลนอนุรักษ์บัณฑิตนะฮะ
ท่านภูมิกับการสพเมืองนนทบุรีนะครับ
ท่านบอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยได้ถามไปยังพันตำรวจโทสมุทร
ซึ่งเป็นรองภูมิกับการสพเมืองนทบุรีที่เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีนี้แล้ว
ทำให้ทราบว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนคือปอกับโรเบิร์ต
เขาแจ้งมาก่อนว่าเขาติดภารกิจในช่วงบ่าย
ขอมารายงานตัวช่วงเช้ามืดหน่อย
ซึ่งพนักงานสอบสวนมองว่าก็ดีกว่าไม่มา
เพราะว่าครบกำหนดห้าวันที่ต้องมารายงานตัวทุกห้าวัน
แล้วก็เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
เพราะฉะนั้นก็เลยอ้าวถ้าจะมาตอนตอนตั้งแต่เช้าก็ได้ก็มา

แต่ก็ได้ทางภูมิกับการบอกว่าก็ได้เตือนไปแล้ว
นักงานสวนเนี่ย ได้รับประสานมาบอกว่า
ขอมารายงานตัวเร็วหน่อยเพราะว่าช่วงบ่ายช่วงอะไร
มาเร็วหน่อยพนักงานสอบสวนบอกว่าเห็นมา
เร็วดีกว่าไม่มา ก็เลย ตอบรับโอเคไปจริงๆอะมันต้องควรจะต้องเวลาราชการแปดโมงนะครับ ทีนี้ อยู่ที่ดุลพินิจพนักงานสอบสวนอะผมก็ตำหนิเขาไปแล้วบอก ทำให้มัน
หน้าทำมันถูกต้องอืม อ่าท่านบอกท่านก็บอกลูกน้องไปแล้ว ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับผู้สื่อข่าวเราก็ถามท่านภูมิกับการสพเมืองนนทบุรีนะฮะ
บอกสมมุติถ้าเป็นคนอื่นผู้ต้องหาคนอื่นต้องมารายงานตัวแล้วติดธุระแบบนี้
ไม่สามารถมารายงานตัวตามเวลาที่กำหนดได้เนี่ย
สามารถโทรมาแจ้งเวลาที่สะดวกแล้วบอกกับตำรวจแบบนี้ได้ไหม
ท่านภูมิกับบอกว่ายังไงเนี่ยนะฮะเอาลองฟังนะฮะ
ก็ถ้าเปรียบเทียบกับประชาชนทั่วไปถ้าเกิดว่ามีเหตุขัดข้อง

สามารถแจ้งพนักงานสอบสวนแบบนี้ได้เช่นเดียวกันถูก
ใช่ได้ครับได้ได้เหมือนกันครับเหมือนกัน อ่า
ยืนยันว่าประชาชนทั่วไปก็ถ้ามีเหตุขัดข้องก็แจ้งได้ประมาณอย่างนั้น
ส่วนกรณีนี้ก็มาเร็วดีกว่าไม่มา

เร็วไปไงคนบอกเร็วไปหรือเปล่าอะ
ก็เลยบอกผู้ใต้บังคับบัญชาไปว่าเออมันก็เร็วไป
อย่างที่คุณเขียนมาสอนบอกแม่เอาแต่เช้าก็เช้าก็แปดโมง